อ้าวก็คุณอนุทินบอกให้คุณชาดาทำหน้าที่ปราบผู้มีอิทธิพล

กว่าผม เออวันนี้ได้คุยกับทั้งสองท่านเลย จริงอะ
เพราะว่าแหมอันนี้ก็อยู่ในความดูแลแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องการจัดระเบียบสังคมและผู้มีอิทธิพล
ให้นิยามคำว่าผู้มีอิทธิพลแบบนี้ค่ะ
ผู้มีอิทธิพลไม่จำเป็นต้องเป็นนักเลงหัวไม้หรืออันทภาณ
ข่มเหงคนอื่น กีดกันคนอื่นไม่ให้ได้รับโอกาสเท่าเทียมกัน
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมและประเทศชาติ

บุคคลเหล่านี้คุณอนุทินบอกว่าต้องกำจัด
เพื่อให้บ้านเมืองเป็นระเบียบปลอดอบายมุกยาเสพติด
โดยจะใช้กลไกของรัฐที่พวกท่านทั้งหลายถืออยู่ในมือนี่แหละ

และผมเปรียบราชศรีคือประชาชน

อะไรที่ติดขัดก็มาบอกผมยินดีทำ

ว่าอะไรนะหนูช่วยราชศรีติดบ่วงใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าแต่อันนั้นจำไม่ได้แล้วนะว่าจบยังไง
อันนี้เมื่อก่อนเป็นหมอหนูนะตอนนี้ไม่ใช่เป็นหมอหนูแล้ว
แต่ต้องบอกก่อนว่าหมอหนูนี่ก็เป็นฉายาที่เขาตั้งให้นะเพราะคุณอนุทินไม่ได้เป็นคุณหมอจริง
แต่ว่าแค่ดูกระทรวงสาธารณสุข ว่าการสาธารณสุขตอนนี้มาอยู่มหาดไทยละ อะ
อะไรติดขัดผมยินดีทำให้ผมให้ผมเป็นหนูที่ช่วยราชศรี
ซึ่งหนูก็สั่งการไปที่คุณชาดาไทเศษอันนี้ไม่รู้เขาจะเปรียบตัวเองเป็นอะไรบ้างนะคะ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนี่บอกตอนนี้ตั้งคณะกรรมการแล้ว
มีคุณอนุทินเป็นประธาน ผมเป็นรองประธาน เดี๋ยวจะรวบรวมรายชื่อผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศก่อน
แล้วจะตรวจสอบดูด้วยว่ายังมีอิทธิพลอยู่ไหมมีผู้มีอิทธิพลรายใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่า

ต้องมีเส้นสายไหมหรือยังไง
เอ้าคุณชาดาบอกคดีกำนันนกนี่นะต้องตรวจสอบระดับผู้ใหญ่บ้าน
และนักการเมืองท้องถิ่นทั่วประเทศเลยนะอืม
ตอนนี้รวบรวมข้อมูลมาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนั่นแหละ ขอให้ทุกคนใจเย็นเย็น อ่า
ส่วนการตรวจสอบผู้มีอิทธิพลที่อุทัยธานี คุณชาดาพื้นที่ตัวเองสสอุทัยธานี
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ตรวจตรวจเสร็จแล้วเหรอ อืม
แบ่งพื้นที่สีแดงสีเหลืองเรียบร้อย สีแดงเนี่ยน้อยมาก อืม
แต่ถ้าจะให้เปิดเผยรายชื่อผู้มีอิทธิพลเนี่ยคงเปิดเผยไม่ได้หรอก
มันมี พี ดี พี เอ กฎหมายป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ไง
เดี๋ยวผมโดนฟ้องครับนักข่าวเลยถามว่ากังวลไหม
ว่าจะมีผู้มีอิทธิพลเข้ามาแทรกแซงเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่างนานา
เดี๋ยวจะไปเจอต่อเดี๋ยวจะไปสะดุดต่ออ่า
คุณชาดาเลยบอกใครจะมาใหญ่กว่าผม เฮ้ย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
ดูก่อนว่าของเก่าล้มหายตายจากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเขาเลิกลาหรือเขา
อยู่แล้วอะไรเงี้ย ค่อยๆไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆ กังวลเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลไหมคะ เพราะว่าสมมติอาจจะแบบพลิก
เอาชื่อตัวเองออกหรือว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครจะมาใหญ่กว่าผม นะครับ ผมตัวใหญ่
ตัวใหญ่ คือคุณชาดาตัวสูงใช่ไหม
แต่เป็นคนผอมแต่ว่าตัวสูง ไอ้ที่ว่าใครจะมาใหญ่กว่าผมหมายถึงผมตัวใหญ่
ใครจะมาแบบตัวสูงใหญ่กว่าผมในอุทัยอะไรอย่างนี้มั้งคะ เดี๋ยวรอดูกันต่อ